มาคราวนี้ความแซ่บรวมตัวกันมาเลย
แต่เป็นคุณแม่ยุค เก้าสิบ ที่บอกเลยว่า สิบยี่สิบ ปีก็ทำอะไรพวกชีไม่ได้นะจ๊ะ
มาเริ่มกันที่แม่คนแรกค่ะคุณนุ๊กสุธิดา
หน้าเด็กตลอดการท่อนไส้บัวแหละ
เชื่อว่าหลายคนยังร้องกันได้อยู่นะคะเพลงดังของเขานั่นเองนะคะ
นี่สมัยก่อนเป็นสาวน้อยมีเขี้ยวแถมด้วยลักยิ้มนะคะ
แล้วก็ตาโตเลยเรียกว่าเป็นสไตล์ที่น่ารักมากในยุคนั้นจนถึงยุคนี้เลย
พี่นุ๊กอยู่ในวงการตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า คุณผู้ชมสร้างผลงานเอาไว้มากมายเลย
ไม่ว่าจะเป็นละครเพลงภาพยนตร์จนตอนนี้ถ้าให้ทายอายุ

ไปก่อนเลยเลขสามตอนนี้เขาสี่สิบสี่แล้วจ้านะฮะ
พี่นุ๊กสี่สิบสี่แล้วมีครอบครัวมีลูกถึงสามคน
แต่ด้วยความหน้าเด็กของพี่นุ๊กค่ะคุณขาไม่เปลี่ยนจากเขาเดิมเลยนั่นเองนะ
เป็นเพราะว่าดูแลตัวเองอย่างดีออกกำลังกายสม่ำเสมอ
พี่นุ๊กถึงได้สวยสดใสแบบนี้ไงคุณปาน
เราต้องเอาเคล็ดลับนี้ไปทำตามนะการออกกำลังกายช่วยได้จริง
เห็นพี่นุ๊กแล้วเนี่ยมาต่อที่อีกหนึ่งคุณแม่เลย

ฉันชื่อบุษบาคุณนิโค
คุณนิโคนั่นเองค่ะสาวลูกครึ่งไทยอเมริกันค่ะ
เข้าวงการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยพี่นิโคเขาเป็นนักร้อง

ก็คือเป็นสาวลูกครึ่งคมเข้ม
ยิ้มกว้างๆแบบนี้ตามสไตล์พี่นิโคเลยนะคะ
ทำให้หลายคนเนี่ยหลงรักพี่นิโคไม่น้อยเลย

คุณเชอรี่ทายอายุมาดีกว่าเท่าไหร่

ตอนนี้ดูข้างเขาน้องทิกเกอร์ลูกชายนะคะ

ต้องเป็นแฟนน้องทิกเกอร์แน่

ปิดท้ายกันที่แม่บัวชมพูแล้วกันนะคะ

วิธีการสตาร์ฟหน้าเขาเราก็ไม่รู้นะว่าทำยังไง

อยู่ในวงการมาพอกับพี่นิโคเลย

และตอนนี้พี่บัวชมพูอายุสี่สิบเอ็ดปีค่ะ
เป็นคุณแม่ลูกสามแล้วนะคะ

ตาหวานมีลักยิ้มสองข้างแบบนี้นะคะ

ตะกันไปเลยนะแก๊งนี้ยกให้ทั้งแก๊งคุณแม่เลยนะจ๊ะ
สุดยอดนะแต่คุณผู้ชมสังเกตนะว่าแต่ละแม่ที่เราเล่าไปเนี่ย
เขาดูแลตัวเองออกกำลังกายทุกแม่เลยนะจ๊ะ
และทุกแม่เนี่ยก็คือเป็นนักร้องมาก่อนด้วย
หรือว่าการร้องเพลงจะทำให้เรามีความสุขจากภายในสู่ภายนอก
ว่าแล้วก็วอร์มเสียงรอก่อน